คุณผู้ชมพาไปที่จังหวัดพระนครศรีธุยาค่ะที่สาราริมทางที่เป็นสารารอรถประจำทางอะนะคะ
ที่อำเภอบางซ้ายไปพบศพผู้หญิงคนนึงค่ะ
สภาพศพก็คือผมสีทองนะคะแล้วก็ยังใส่หน้ากากอนามัยอยู่
มีบาดแผลร่องรอยเหมือนกับถูกบีบหรือว่าถูกขวนที่บริเวณลำคอ
ครับตอนที่พบศพเนี่ยค่ะไม่มีเอกสารประจำตัวอะไรเลยนะคะ
ไม่มีบัตรประชาชนไม่มีอะไรทั้งนั้นแต่ว่าข้างข้างศพตรงเนี้ย
มีรองเท้าผู้หญิงเหมือนกับถูกโยนทิ้งไว้ อืม
คาดว่าอาจจะเป็นฆาตกรรมอำพรางอาจจะเกิดเหตุการณ์จากที่อื่น
แล้วก็เอาศพมาทิ้งเอาไว้ตรงนี้ตอนพบศพเนี่ยค่ะ
น่าจะเสียชีวิตมาแล้วสักประมาณ สองถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ
ทางอาสามูลนิธิร่วมกับตันยูเขาก็ไปช่วยเก็บศพอะนะคะ
เขาบอกว่าจากสภาพศพอย่างละเอียดก็คือศพนอนหงาย
ใส่กางเกงยีนขาสั้นใส่เสื้อยืดสีน้ำเงิน
ใส่เสื้อคลุมยีนใส่หน้ากากอนามัยมีแผลที่คอเหมือนกับรอยบีบหรือว่ารอยข่วนเนี่ยค่ะ
ผู้หญิงคนนี้น่าจะอายุประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด ปีย้อมผมสีทองเลยนะคะ
ตอนแรกที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยไม่แน่ใจว่าเสียชีวิตหรือสลบหรือเป็นลมหรือหลับ
ที่พยายามจะปลุกก่อนนะคะครับพยายามจะปลุกก่อนแต่สังเกตเห็นว่าร่างกายไม่ตอบสนองแล้ว
หน้าซีดแล้วแต่ตอนนั้นไม่มีกลิ่นไม่มีแบบเนื้อตัวแข็งเหมือนศพนะ
ก็เลยคาดว่าเสียชีวิตมาไม่นานอะนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ทางอาสามูลนิธิร่วมกตัญญูบอกว่า
จากศพที่เจอเนี่ยค่ะที่เจออยู่ตรงเนี้ยที่เขาชี้เนี่ยค่ะครับ
เขาบอกว่าจากประสบการณ์ในการไปเก็บศพนะมันมีสิ่งที่น่าสงสัยหลายอย่างมาก
เดี๋ยวลองไปฟังดูค่ะ ผมก็ใส่ถุงมือครับใส่ชุดป้องกัน
ก็เดินเข้ามาเรียกมาปลุกนะครับพูดง่ายปลุกเหมือนภาษาชาวบ้านเลย
ปลุกก็ไม่ตื่นครับแต่ดูจากรอยช้ำที่ด้านหน้า น่าจะเสียชีวิตมาแล้ว
ก็มันเป็นค้ำทั้งหน้าครับเป็นค้ำดำครับคือเป็นที่คอครับ
เป็นรอยเหมือนโดนเล็บหรือโดนรัดอะไรสักอย่างครับคอจะแดงครับ
คล้ายรอยขวนเหรอ ใช่ครับแล้วก็จะมีเลือดออกที่ตาชายตาครับ
แมสคือจะปิดอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูแมสจะอยู่อย่างนี้นะครับ
คืออย่างนี้นะครับ คือแมสของเขาจะปิดในสภาพนี้เลย
แต่คนทั่วไปคงไม่ปิดแน่ครับมันเป็นเคสเหมือนกับว่า
ไม่ได้มาเสียชีวิตเองนะครับ นี่ค่ะตำรวจสภ.บางซ้ายก็เลยบอกว่า
คือตอนที่พบศพเนี่ยนะคะเหมือนกับว่าน่าจะไปถูกทำร้ายจากที่อื่น
แล้วก็เอาศพมาทิ้งไว้ตรงนี้คาดว่าอาจจะถูกนำมาจากอำเภอลาดบัวทอง
เพราะว่าเป็นเขตรอยต่อกันนะคะครับแล้วก็เอาศพมาวางเอาไว้ที่สารารอรถริมทางในท่า
หงายเอาเสื้อคลุมเหมือนกับว่าเป็นคนเร่ร่อน
แล้วนอนหลับอยู่เฉยเพื่อที่จะอำพรางเอาไว้นะคะ
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าดูอย่างละเอียดแล้ว
มันเป็นฆาตกรรมอำพลางศพแน่นอน คุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเรา
ไปที่สาราริมทางจุดที่พบศพอะค่ะก็จะเป็นสาราสำหรับรอรถทัวร์
ที่จะไปจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะชาวบ้านแถวนั้นบอกว่ากลางคืนมันเงียบมาก
ไม่ค่อยมีคนหรอกจะมีคนไปรออยู่ที่สาราตรงนี้
ก็แค่ช่วงกลางวัน คนที่พบศพคนแรกบอกว่าหลานชายขี่รถจักรยานยนต์ผ่าน
แล้วไปบอกว่ามีคนนอนอยู่ที่สารา ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์
กลับไปดูอีกรอบ เห็นคนที่นอนอยู่อะค่ะ
มือซีดมากก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นศพแน่เลย
ก็ไม่แน่ใจกลัวว่าเป็นศพเสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าอะไรหรือเปล่า

เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบยืนยันว่าผู้เสียชีวิตไม่ใช่คนแถวนี้ด้วยค่ะ
มือข้างซ้ายแกซีดไง ก็เหมือนไม่กระดุกกระดิกอะไรอย่างเงี้ย

ก็ตกใจก็โทรคุยกับพี่ชายตลอดว่าเป็นไงมั่ง

คุ้นหน้าคุ้นตาผู้หญิงคนนี้ไหม

ได้พอได้ ปกติศาลาตรงนี้มีคนมานอน

แล้วก็จะมีพวกพวกเล่ร่อนจะมานอนพักสักพักแล้วแกก็ไป

ตอนที่กำลังทำข่าวตรวจสอบพื้นที่ตรงนี้อยู่อะค่ะ
มีผู้ชายคนนึงชื่อปุ้ยเป็นชาวบ้านแถวนั้น

พยายามจะมาคุยกับทีมข่าวของเราครับ
เหมือนกับเขาเห็นเหตุการณ์อะไรบางอย่าง
นี่นะคะชาวบ้านก็พยายามจะช่วยถามว่าปุ้ยเห็นอะไร
เพราะว่าท่าทางเขาดูแบบจริงจังมาก

ใช่แล้วก็พูดไม่ค่อยจะเป็นประโยคอะค่ะครับ
สุดท้ายชาวบ้านก็พยายามจะช่วยแปลในสิ่งที่ปุ้ยต้องการจะสื่อสารนะ
ประมาณว่าตอนเช้ามืดเห็นผู้ชายตัวใหญ่ใหญ่สามสี่คน
ช่วยกันหิ้วแขนหิ้วขาผู้ตาย
แล้วเอาไปวางไว้ที่สาราริมทาง
แล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยให้กับศพนี้
แล้วก็ห่มผ้าให้กับศพนี้แล้วก็แยกย้ายกันหนีไป
อันนี้คือข้อมูลจากผู้ชายคนนี้ค่ะที่ชื่อปุ้ยค่ะ
พยายามจะเดินมาสื่อสารกับทีมข่าวของเรา
อ๋อ แบบนี้ ตอนกี่โมงอะรู้ไหม อ๋อในกระปิดปิดมาสอะ เออว่ะ คือมันเห็นภาพ พอรู้เรื่อง มันจะมาบอกพวกพี่นะ แต่มันพูดไม่ได้
ทีนี้ก็ต้องให้ตำรวจขยายผลดูนะคะ
ว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับศพนี้
ตำรวจสพบางซ้ายบอกว่าประเด็นคือตอนนี้ยังไม่รู้ด้วยซ้ำ
ผู้เสียชีวิตคือใคร ระบุตัวตนไม่ได้ด้วยซ้ำไม่รู้ด้วยซ้ำว่า ครับ
ภูมิลำเนาอยู่ที่ไหนไม่มีเอกสารติดตัวอะไรอยู่เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
จากการแต่งตัวของศพศพนี้ตำรวจบอกว่าอาจจะเป็นผู้หญิงเป็นแรงงานต่าง
ด้าวอาจจะมีอาชีพเป็นหมอนวดหารายได้หรือเปล่า ตอนนี้อยู่ระ
ระหว่างการตรวจสอบแรงงานต่างด้าวหรือว่าคนสูญหายในพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ
ส่วนศพก็ต้องส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
เบื้องต้นน่าจะอายุประมาณสามสิบห้าปีนะคะศพศพนี้นะคะ
ส่วนแผลที่คอน่าจะเป็นแผลเก่าเป็นรอยขีดขวนน่าจะเกิดขึ้นก่อนเสียชีวิต
ส่วนเลือดออกที่บริเวณขอบตาด้านซ้าย เหมือนกับเป็นอาการเลือดไหลออกมา ครับ
ตามปกติของคนเสียชีวิตอันนี้จากการประเมินเบื้องต้นของเจ้าหน้าที่นะคะ
แล้วตามตัวไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายเลยคุณผู้ชมไม่มีรอยอะไรเลย
รอยที่คอเป็นรอยเก่าก่อนเสียชีวิต ไม่แน่ใจว่าเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่า
แต่ว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่มีญาติติดต่อขอรับศพยังไม่มีใครประสานไปเลยนะคะ
สพลาดบังหลวงสพบางซ้ายพื้นที่เชื่อมต่อกันเนี่ยนะคะ
เขาก็ช่วยกันตรวจสอบดูประวัติเรื่องของการแจ้งคนหาย
หรือถ้าหากว่ามีคุณผู้ชมที่ติดตามข่าวของเราอยู่
แล้วรู้สึกว่ามีคนใกล้ชิดญาติพี่น้องลักษณะท่าทางแบบนี้นะคะ
ให้ติดต่อไปได้ที่สพบังซ้ายนะคะ
เพื่อที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติมว่าตกลงแล้วผู้เสียชีวิตคนนี้คือใครค่ะ ท่านผู้ชมครับตามความ